การกระแหนะลายเป็นรูปแบบหนึ่งของการสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ประณีตศิลป์ ที่ได้จากแม่พิมพ์หินสบู่
โดยวิธีการกระแหนะลายคือการนำวัสดุอย่างรักสมุกมากดลงแม่พิมพ์หินสบู่เพื่อให้เกิดเป็นชิ้นงานที่มีลวดลายตามที่ออกแบบแล้วนำมาแกะออกเป็นตัวตัวเพื่อไปใช้ในงานประดับตกแต่ง
จากวัสดุที่ช่างนำมาใช้ในการกดเป็นวัสดุหลัก อย่างรักสมุก ที่นำมาใช้ในงานกระแหนะลาย ช่างก็จะเรียกว่าเป็นรักสมุก หรือรักตีลาย บางก็เรียกรักกระแหนะ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน